เมื่อคืนสักประมาณตีสองค่ะมีพลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะเลือดโชคเลยค่ะ
ลงมาจากรถมาขอความช่วยเหลือนะคะจุดเกิดเหตุคือในซอยเขาตะโล
บางละมุงชนบุรีเนี่ยค่ะปรากฏว่าพอไปตรวจสอบแล้ว
เป็นชายชาวต่างชาติก็คือชายเกาหลีชาวเกาหลีเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านายปาร์คจินฮยองอายุยี่สิบแปดปี
พลเมืองดีบอกว่านับไปนับมาเนี่ยถูกจ้วงแทงประมาณสิบเจ็ดแผลค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมหลังจากนั้นก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
แล้วก็ พอตั้งสติได้เขาบอกว่าคือตอนนั้นน่ะ
รีบโทรแจ้งตำรวจรีบโทรแจ้งกู้ภัยเลยนะคะ

คุณผู้ชมฟังเสียงคุณวิเชียนวิยาสิงห์ซึ่งเป็นพลเมืองดีกันหน่อยนะคะ
บีเอ็มเปิดไฟผ่าหมากไว้ผมก็เลยจอด จอดปุ๊บ เขาอะวิ่งมาจากประตูหลังอะเหมือนแบบเขาโดนแทงครับเขาวิ่งแบบเลือดเต็มตัววิ่งมาเลยมานั่งหน้ารถผมบอกพี่ช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยผมโดนเขาแทงโดนไอ้คนนู้นแทงผมคนนู้นแทงผมผมก็เลยเปิดประตูลงมาผมจะ
ดินมาดูปุ๊บเขาเกิดเปิดประตูเข้าไปนั่งเขาบอกไอ้นั่นนั่นผมก็ไม่กล้าเดินไปครับพอสักพักผมก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งอะ แล้วพี่เห็นไหมบนรถมีกี่คนครับ
ตอนมาไม่เห็นแล้วพี่มันสงสัยจะจอดนานแล้วอะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสอบภายในรถคันนี้เนี่ยนะคะ
ไปตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยเบาะหลังมีคราบเลือดของผู้บาดเจ็บเต็มไปหมดเลย
มีมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดอยู่ด้วยหนึ่งเล่มถุงมือตกอยู่
แล้วก็เงินสดอีกสี่แสนบาทตำรวจเขาก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็สอบปากคำผู้บาดเจ็บตำรวจบอกว่า
ตอนนี้ทราบตัวคนก่อเหตุแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมสัญชาติ
เป็นชาวเกาหลีเหมือนกันแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้ได้
เพราะกลัวว่าจะเสียรูปคดีส่วนปมการก่อเหตุที่เกิดขึ้น
ตั้งไว้สองประเด็นหลักก็คือเรื่องแรกทะเลาะวิวาส
และขัดผลประโยชน์ทางธุรกิจขณะนี้ตำรวจเตรียมติดตามจับกลุ่มตัว
คนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็มีการประสานให้สกัด
การหลบหนีออกนอกประเทศไว้แล้วนะคะโดยเฉพาะที่สนามบินดอนเมือง
แล้วก็สุวรรณภูมิรวมถึงเส้นทางทางธรรมชาติต่างที่คาดว่า
คนร้ายจะใช้ช่องทางนี้ในการหลบหนีได้นะคะส่วนอาการของคนเจ็บตอนนี้ยังคงสาหัส
พักรักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณหมอเองก็ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ